อีกหนึ่งอุบัติเหตุที่ยังคงต้องรอผลการสืบสวนอย่างละเอียดอีกเช่นเดียวกันนะคะว่า
สาเหตุที่บ้านปูนชั้นครึ่งที่ประจวบคิริขันมันพังถล่มลงมา

มันเกิดจากเรื่องของโครงสร้างหรือเกิดจากเรื่องของอายุอนามของบ้านที่มันเก่าแก่

คือเป็นเหตุการณ์ที่อาคารพาณิชย์ชั้นครึ่งถล่มทับคนในบ้านนะคะ
ซึ่งเปิดเป็นร้านไดนาโมเนี่ยนะคะ
ทำให้นายชัยโรธทันเลิศพัฒนกิจวัยห้าสิบสี่ปีเจ้าของบ้านเสียชีวิต
บ้านเนี่ยพังถล่มลงมาช่วงค่ำของวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนี้
ก็พบว่ามีทหารสังกัดกองบินห้า
นำรถแบ็คโฮและรถบรรทุกเข้ามาในพื้นที่เพื่อเคลียร์ซากปรักหักพัง

การค้นหาทรัพย์สินและเอกสารทางราชการให้กับผู้ที่รอดชีวิต
เพื่อจะนำไปติดต่อขอรับสิทธิ์ต่างจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
คือบ้านนี้เขาอยู่กันห้าคน
มีพ่อมีแม่แล้วก็ลูกสามคนนะคะ

ลูกสาวคนกลางกับลูกสาวคนเล็กเนี่ยวิ่งหนีออกมาทัน
แต่ลูกสาวคนโตพ่อและแม่ออกมาไม่ทัน
ก็เลยถูกซากบ้านเนี่ยพังถล่มทับลงไป

จากนางสาวธันนิชาธันเลิศพัฒนกิจ
ลูกสาวคนกลางที่วิ่งหนีออกมาได้ทันหน่อยค่ะ

แล้วมันก็แบบเหมือนกลิ้งตกอย่างนี้ค่ะ

พอลุกขึ้นไปดูปุ๊บก็คือหนูเดินนำหน้า
ป๊าแล้วก็พี่สาว
พอเดินไปแล้วก็เห็นว่ามันมันซุดนะคะ
หลังบ้านมันแตกเป็นสิ่งมันแตกแล้ว
แล้วมันก็เปรี้ยแล้วก็เปรี้ยสองมันก็คือ
ถล่มมาทุกสิ่งทุกอย่าง
พยายามเรียกพี่ค่ะก็ได้ยินเสียงพี่ก็พยายามเรียกเขา
เขาก็ตอบโต้มาเราก็พยายามหาทางออก
เราก็บอกเขาว่าใจเย็นเรากำลังออกมา

เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้สรุปออกมาชัดเจนนะคะ

ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาคารนี้เนี่ย

และโดยรอบบ้านเนี่ยมันเป็นเส้นทางน้ำผ่าน
อาจจะทำให้ช่วงที่ผ่านมาเวลาฝนตกหรือมีน้ำท่วมขังเนี่ย
ใต้ดินของตัวบ้านอาจจะอุ้มน้ำเอาไว้
จนทำให้ดินเกิดการยุบตัวก็เป็นได้
แต่อย่างที่บอกว่ายังไม่ได้สรุปฟันทง

เพราะต้องรอเจ้าหน้าที่โยธาธิการประจำจังหวัด

จริงบ้านเขาเนี่ยมีเหตุการณ์ฟ้องร้องกัน

เพราะว่าน้องชายของคุณแม่ของผู้ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ

เขามาดูเขาก็บอกว่าเอ๊ะเหล็กเส้นของบ้านเนี่ย

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่ายังไม่ได้สามารถสรุปสาเหตุที่ชัดเจนได้นะคะว่า
มันเกิดจากอะไรกันแน่ก็เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็ข้อมูลที่ลูกสาวออกมาเล่ามันเป็นวินาทีสะเทือนใจ
ลูกสาวบอกว่ากอดร่างของป๊าไว้จนจนป๊ากระตุก
แล้วก็แบบเป็นลมหายใจสุดท้ายของป๊าเนี่ยนะคะ